ไม่มีคิ้ว
ขายดีดีขาย แพทครับ ตีไปแล้วอะ ไม่เห็นหน้าเลย

ก็ไม่เคยที่จะทำร้ายร่างกายหนูเลย
หนูก็เสียใจมากบาสไม่เคยที่จะด่าเขาเลยเขาเดินจากออกจากลิฟต์มา
หนูก็ไม่ที่จะด่าเขาเลย คือหนูเห็นหนูกำลังจะเก็บขยะอย่างเงี้ย
เขาก็เดินออกมาหนูก็มองเขาแต่หนูไม่ได้ด่าอะไรเขาเลย
เขาตบหนูเสร็จแล้วเขาก็รีบเดินออกไปจากโรงแรม
พอพักนึงเขาก็เดินเข้ามา
พอตำรวจไปก็คือไม่เห็นตัวแล้วค่ะคือยังมีรถจอดอยู่